อย่าเพิ่งตกใจนะวันนี้เราสองคนมาเต็มแค่ไหน

สำหรับโตโนภาคินเขามาในลุคของเดทภูคุณผู้ชม
โอ้มาสแมนแฮนซัมมาในลุคของเดทพูนะคะ
ฮีโร่สุดแหวกแนวจากภาพยนตร์เรื่องเดทพูลนั่นเองนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยหนุ่มโตโน่เองก็มาเปิดใจเรื่องน้องเรสซิ่ง
ลูกชายของแพทย์นับประพาหลังจากที่ได้เจอเจอกันไปนะคะ
คือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้โตโน่กับแพทย์เนี่ย
เขาเคยตกเป็นข่าวจิ้นกันเกือบจะเป็นคู่จริงกันอะไรประมาณนี้
งานนี้โตโน่หลังจากที่เจอหลานเรสซิ่งแล้ว
เอ็นดูหลานขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
เราดูแล้วก็เราก็รู้สึกเอ็นดูนะครับเขาก็น่ารัก
เห็นแล้วเราก็เออก็ไม่รู้เราก็ว่าน้องเขาน่ารักดีครับ
เขาก็เอาบอลเข้ามาเล่นก็เล่นกับน้องเขาก็น่ารักดีครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติ
ทางแพทย์ทางครอบครัวแพทย์ก็มีคนที่เข้าใจอยู่แล้วล่ะว่า
เออมันมันเป็นคู่จิ้นเอาใจเขามาใส่ใจเราอะนะ
คือว่า มันก็คงจะไม่ดีถ้าเกิดว่าไปเล่น ต่ออะไรเยอะแยะนะครับ
ผมค่อนข้างจะแคร์ความรู้สึกของครอบครัวของแพทย์
ความรู้สึกครอบครัวของเบ้น นะครับดังนั้นผมก็คิดว่า
ผมก็เลยค่อนข้างจะไม่ไม่เล่น เราก็เป็นเพื่อนที่ดีมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ไม่เคยแบบ เราก็มีแต่ความหวังดีอะ

เขาไม่อยากให้จับโยงไงไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้น
ส่วนภาพลับล่าสุดกับสาวเปิ้ลแซมมี่ปรินเซสนะคะ
ที่มีคนเห็นว่าเออควงกันไปกินข้าวหวานแหววกระหนุ่งกระหนิง
งานนี้จะใช่ตัวจริงหรือว่าตัวหลอกมาฟังโตโน่เขาชี้แจงกันเลยค่ะ นานแล้วครับนานแล้วอย่าเอามาถามผมเลยเดี๋ยวว่ายิงไส้
แตกเลย ครับผม ไม่มีครับไม่มีครับโสดครับ ไม่มีครับแม่ห่วงมาก ปืนอยู่ไหนครับ ลืมพกปืนมา เออ ไม่มีนะ แม่ห่วงมากนะ
สรุปว่าเป็นภาพเก่าเมื่อวานตอนนี้เนี่ยพี่โตโน่เขาก็ยืนยันนั่งยันนอนยันเลยว่า
โสดโสดอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าน้องพลอยน่ารักน้องเชอรี่จุดจุดจุด
จุดนี่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ อันนี้ให้ไปคิดเอาเองดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะ